อีกหนึ่งคดีตอนนี้ที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
และเป็นข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนใจ
คดีค่อนข้างสะเทือนใจโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อคน
แม่คนและมีลูกเล็กเนี่ยนะคะ

หายออกไปจากบ้านสี่วันสุดท้ายกลับไปพบเป็นศพตอนนี้รอคอยค่ะหลายคนรอคอยแล้วก็อยากทราบอยากได้คำตอบ
ใครไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ใครเอาตัวน้องชมพู่ออกไปจากบ้านจนกระทั่งไปพบเป็นศพ
ตอนนี้หลักฐานต่างค่ะชุดข้อมูลยังคงเป็นลักษณะเดิม
ก็คือการตามหาเสื้อของน้องชมพู่
ซึ่งเป็นลักษณะรถแบ็คโฮเป็นของเล่นชิ้นสุดท้าย
ทั้งเพื่อนบ้านเองและครอบครัวของน้องชมพู่เองยืนยันว่า
คันนี้แหละคันเหลืองเนี่ยน้องชมพู่เล่นก่อนที่จะหายตัวไปนะคะ
ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะ
ตำรวจสภกกตูมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
ก็ร่วมมือกับทั้งตำรวจหน่วยอื่นแล้วก็ทหาร
เมื่อวานนี้ค่ะประชุมวางแผนการหาหลักฐาน
และจะต้องไปสอบสวนชาวบ้านในหมู่บ้านเพิ่มเติม
แบ่งกำลังค้นหาเสื้อน้องชมพู่ด้วย
ซึ่งคาดว่าคนร้ายอาจจะเอาไปทิ้งไว้จุดใดจุดหนึ่งบนภูเขา
นอกจากนี้ค่ะแยกส่วนไปอีก
ไปสอบปากคำชาวบ้านตอนนี้สอบไปแล้วประมาณเจ็ดสิบหลังคาเรือนนะคะ
คือแต่ละบ้านก็จะมีหลายคนนะคะ
สรุปตอนนี้สอบไปแล้วเป็นร้อยปากนะคะ
พลตำรวจตรีอักขพงศ์พิมลสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเปิดเผย
บอกว่าการรวบรวมหลักฐานยังคงเดินหน้าต่อไปค่ะ
แล้วก็ทำควบคู่กับการรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
หลักฐานที่ตำรวจต้องการมากที่สุดตอนนี้คือเสื้อของน้องชมพู่ที่ใส่ในวันหายตัวไป
เนื่องจากการตรวจดีเอ็นเอที่กางเกงของน้องชมพู่ซึ่งพบอยู่ใกล้ๆจุดที่พบศพ
ไม่เจอดีเอ็นเอของใครเลยจึงหวังว่าเสื้อของน้องชมพู่ที่มันหายไป
น่าจะมีเบาะแสน่าจะมีร่องรอยของคนร้ายบ้าง
ซึ่งคนร้ายอาจจะเอาไปซ่อนไว้ที่ใดที่หนึ่งนะคะ
ส่วน หลักฐานที่พบใหม่ประมาณสองวันที่ผ่านมาก็คือรถแบ็คโฮของเล่น
ที่ตกอยู่ในโขดหินห่างจากจุดพบศพสองร้อยเมตร
ตำรวจได้ส่งไปตรวจหา ดี เอ็น เอ แล้วนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารระบุเพิ่มเติม
ตำรวจยังไม่สามารถตั้งสมมุติฐานได้ชัดเจนว่าคนร้ายเป็นใคร
ส่วนผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำก็ยังไม่มีใครหนีออกจากหมู่บ้าน
ซึ่งได้ให้ตำรวจสังเกตพฤติกรรมของแต่ละคนไว้เรียบร้อยครบทุกคนนะคะ
ฟังเสียงพลตำรวจตรีอัคคพล
ค่ะ ก็น่าจะมีร่องรอย
เพราะว่าถ้ามันไม่มีอะไรมันก็น่าจะอยู่ตกอยู่แถวนั้น
พอมันไม่เจอเนี่ยก็เลยคาดหวังว่าในเสื้อมันคงจะมีหลักฐานอื่น
ถ้ามีคนร้ายนะถ้าเป็นกรณีคนร้ายเนี่ยทำไมถึงต้องเอาไปซ่อนหรือเอาไปทำลายหรือ
มันก็ต้องไปดูว่ามีเหตุผลไหมว่าของเล่นมันเรายังไม่รู้เลย
ของเล่นเพิ่งส่งไปอย่าเพิ่งรีบไปคาดเดาจะตรวจพบดีเอนเอไหม
ตรวจพบของใครหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ครับ รอตอนนี้ก็คือเหมือนเรารอ ผลตรวจอยู่อย่างเดียว
ก็เราก็ทำคู่ขนานกันไปไง ท่านตำรวจบอกรอ
เราก็รอเช่นเดียวกันสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่อาจจะได้มานะคะ
แต่เชื่อว่าตำรวจทุกหน่วยงานที่ลงพื้นที่ไปจะทำงานอย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ
ส่วนข้อมูลต่างที่วันถึงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ข้อมูลอาจจะยังไม่มีความมืดคืบหน้ามากนักอาจจะเป็นกรณีที่ตำรวจค่ะ
ยังไม่บอกความคืบหน้าคดีเพราะมันจะไปเสียรูปคดีนะ
หลายคดีตำรวจทำแบบนี้ คือสิ่งที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ย
บริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยไง
ถ้าเกิดว่ามีกล้องเนี่ยเกมโอเวอร์ไปนานแล้วนะคะ